ช่วงนี้แหมอากาศก็เริ่มเย็นหลายคนขับรถขึ้นเขาใหญ่
ต้องการจะไปสัมผัสอากาศหนาวขับรถระวังกันด้วย
หลังจากมีการเปิดเผยภาพช้างป่าโขลงใหญ่ออกมาเดินริมถนน
เอาไปดูกันหน่อยนะฮะใครไปช่วงนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิฮะมันหาชมยากนะแบบนี้

ใครขับรถไปบางทีก็หวาดเสียวนะครับนะฮะ
คือก็เป็นคลิปที่โชว์ความน่ารักของช้างป่าโขลงใหญ่เลย
ที่เขาใหญ่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับพร้อมทั้งมีการโพสต์ข้อความเตือนนักท่องเที่ยว
ขับรถก็ระวังกันด้วยในช่วงที่เขามีสัญญาณผ่านเส้นทางที่จะมีช้างผ่านของเขาใหญ่นะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็เร่งประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือกับนักท่องเที่ยวนะครับ
ชะลอความเร็วของรถในการใช้ความเร็วไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับช้างป่าด้วย
จากนี้ก็ขอความร่วมมือให้กับนักท่องเที่ยวนะฮะ
มาตรการสี่มเวลาไป

ไม่ทิ้งขยะไม่ให้อาหารสัตว์ไม่ขับรถเร็วและไม่ส่งเสียงดัง
รวมไปถึงไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปในอุทยานโดยเด็ดขาดนะครับ